ผัวเมียคู่นี้เนี่ยนะครับ

แต่เมียอยากจะกลับมา

อ่า กับโตคือบ่

แบบนี้ หอดก็หอด เป็นอย่าง คือว่ามาแบบนี้มันบ่ถามอย่างเลยอยู่รูรูรูรูมาสิมาเหตุกันแบบนี้มัน เอามานอนน้ำผัวคนอื่นอยู่บ่ การนอนไม่จำเป็นต้องมีอะไรกัน เธอเข้าใจปะ ครับ นี่แหละ

เอาเรื่องนี้ก่อนนะ เซอร์ไพรส์ ค่ะ

ยาของนายบีนะครับบันทึกเอาไว้ได้หลัง
จากพยายามจับพิรุษสามี

หนึ่งในจังหวัดยะโสธรก็เจอ
อยู่กับผู้หญิงอีกคนนึงแต่
สามีเธอพยายามปกป้องผู้หญิงที่มาด้วย

ชากจนโทรศัพท์ตกพื้น ซึ่งนาง

คนอื่นผู้หญิงตอบสวนไปเลย

อย่างดอมว่านะฮะนางสาวเอ
ของคลิปให้ข้อมูลว่าเธอกับ

กันไหมพี่ยังยังไม่มีส่วน

อะพี่หาเรื่องทะเลาะ
ทะเลาะแล้วยังไงต่อหาเรื่องทะเลาะแล้วก็

ละบ้านนั่นนะครับเธอยอมรับว่า
สามีเจ้าชู้นะพี่

เล่าเธอเล่าบอกว่ายี่สิบเก้ามีนาคม

ครับขึ้นเครื่องเลยกลับบ้านที่ร้อยเอ็ดลง

ขับรถไปหาสามีที่คำเขื่อน
แก้วที่บ้านที่ยะโสธรเลย

กิโลเมตรจากนั้นเธอก็ไปรอ
สามีที่หน้าบ้านโอ้โหเธออดทนมาก
คุณผู้ชมดูนะสี่โมงเย็นไปถึง
รอถึงทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งปั๊บ

เอารถยนต์ออกไปซึ่งเธอก็รอนะ

ห้าทุ่มเธอก็กลับบ้านไปนอน
แล้วช่วงตีห้าช่วงตีห้าของ

ขับรถออกมาตามหานะครับไปตาม

ธรก็เจอสามีเนี่ยอยู่

แปดโมงเช้าจน เหตุการณ์ตามใน เออ

ที่รีสอร์ทฝั่งตัวเมียหลวง
เองเนี่ยนะคือเธอบอกว่าอธิ
ฐานนะอธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่
การนอนไม่จำเป็นต้องมีอะไรกัน
เกจิดังเมืองร้อยเอ็ด อธิษฐาน อธิษฐานอะไร
ขอให้เจอ ใช่คือสิ้นสิ้นแค่ ขอให้เจอผัว
แบบอธิษฐานไม่ถึงนาทีเธอ
หันไปแล้วเห็นรีสอร์ทเลย แล้ว อืม
เจอรถ นี่นี่คือหลวงปู่ชาลีพระ โอ้โห
เกจิดังค่ะ โอ้โห พอเจอรถ คันเดียวกัน โอ้โห

โอ้โหเห็นภาพที่แบบเห็นเต็มเลย

หลวงปู่ชาลีพระเก

การนิยมจาก บรรดาเมียเมีย
คุณผู้ชมมาฟังพี่เขาต่อเขาบอก

ว่าแต่งงานมีเหมือนผู้หญิงคน

กันเนี่ยอีกฝ่ายไม่ฟังไม่ฟัง

พี่ผู้ชายเขาอะนะไป ไป

อยู่ร้อยเอ็ดไม่เจอครับไม่เจอแต่
เจอแม่เจอแม่ของผู้หญิงคนนั้นเล่าบอกว่า

แหละเนี่ยแล้วก็มานอนที่บ้าน

เคยนอนกันไหม เคยนอน ฮะ ไม่รู้แม่
ไม่รู้เออแต่ทั้งสองคนไม่รู้ว่า
เคยนอนด้วยกันหรือเปล่านะครับ
ใครแม่จะไปเห็นได้ไงล่ะดอม
แต่แม่เหมือนกับออกโรงป้องนะว่าลูกสาวแม่นอนข้างนอกเออคือแบบไม่ได้นอน
แยกห้อง ห้องเดียวกันนะเออ ก็ไปธรรม
ของแม่เขานะอ่านี่นี่
เรื่องนอนแม่ไม่รู้เรื่องนะส่วนที่ลูกสาว
โดนกล่าวหาว่าไปเป็นหญิงคนสนิทของ

ก็มาที่บ้านเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยนาง
เอนางเอที่เป็นเป็นเมียของพี่

แม่แม่ย้ำบอกว่าความสัม
พันธ์ของทั้งสองคนเป็นเพียงพี่น้อง เพราะ

อ๋อลูกสาวแม่ก็มีสามีอยู่

โอ๊ยผัวลูกฉันน่ะเป็นชาวต่าง

กาเขาจะมาเมืองไทยก็นานครั้ง
นะครับเอาจากนั้นทีมข่าวก็ไป

ครับไม่เจอแล้วมีเบอร์ไหม

ตอบตอบสั้นๆนะน้ำ

สั้นว่า เป็นเรื่องส่วนตัว ตูดตูดตูด

อ่า แต่ว่าเนี่ยอยู่ดีๆก็

คุยกันระหว่างตัวสามี ครับ

เธอแล้วฝ่ายชายก็ตอบว่ามาก
ผู้หญิงก็บอกว่าหารสองเหรอฝ่ายชายก็

ว่าเธอมีอย่างสิบอก
ผู้ชายทักมาใช่ไหมผู้หญิงก็ตอบ ตื๊ดอา
ข็งอะดิ หัวแข็งแหละ ตา
กาแฟ อ่าจะอะไรก็

อืม เออ แต่คบเป็นพี่น้องไงก็